ค่ะ ก็ หลายคนจะแบบว่าเออพี่แบร์ไปซุกเรียนตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ
จริงก็ลงสมัครตั้งแต่หลังจาก จบป.ตรีปุ๊บก็ก็ลงสมัครต่อเลย ค่ะ
แต่ว่าใช้เวลา เต็ม ไทม์ไลน์ก็คือเกือบ ห้า ปีแหละ นะฮะในการเรียนปโท
ก็ ก็ ก็นานนานนานครับปโท
เห็นว่ากว่าจะได้นี่ก็ผ่านแบบวิทยานิพนธ์ทำงานส่งแบบโอ้โหกันแบบ
ใช่ครับก็ ในช่วงแรกๆเนี่ย คือจริงๆแล้วปอโทเนี่ย
การเรียนทุกอย่างก็จะอยู่ในรูปแบบคล้ายๆกันหมดนะ
แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าใครจะเริ่มเปิดเล่มเมื่อไหร่
ของผมเนี่ยมาเปิดเอาแบบท้ายๆมันก็เลยค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อย
ก็หนักกว่าคนคนอื่นๆเพื่อนๆบางคนพอ ช่วงประมาณปีที่สอง
ก็เริ่มแบบเสนออาจารย์ที่ปรึกษาแล้วเอาเรื่องเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เราก็เลยต้องแบบมาแบบสปีดตัวเองขึ้นตอนท้ายก็จะเหนื่อย

ผมนิเทศศาสตร์ครับผมนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตครับ

จริงไม่ได้คิดว่าจะนานขนาดนี้นะครับ
แต่ด้วยว่าเราก็อาจจะ ทำงานไปด้วยแล้วก็
เราเลยรู้สึกว่าโอเคใช่ห้าปีไปเรื่อยก็ได้
ปรากฏว่ามาตอนท้ายๆเริ่มไม่ได้แล้ว

ซึ่งจริงมันก็ไม่ใช่วิธีที่ดีหรอกครับ ค่ะ

ก็จริงๆเพื่อนอะเพื่อนช่วยเยอะมากเลยนะ

ขอบคุณอาจารย์ คณะกรรมการด้วย

พอมันพอมันเป็นการเลือกตามวิธี
บนแบบแผนขอซึ่งจะมีชิ้นงานเกิดขึ้นด้วย

แล้วเพราะว่าเราจะได้ทำชิ้นงาน ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิดีทัศน์เรื่องของ

ตรงนี้แหละที่ที่มันที่มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องของ
Production กับกับงานที่เราทำอยู่ เอ่อ มัน
มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกสนใจที่จะเรียนป.
มันตรงสายกับงานที่เรา

ใช่ใช่ ด็อกเตอร์ต่อเลยไหมคะหลายคนแซว

เอามหาบัณฑิตมาประดับบารมีก่อน โอ้โห

แม่แม่ต้องภูมิใจอยู่แล้วแหละแม่นะว่า ภูมิใจแล้ว

ซึ่งคนเป็นผู้ปกครองยังไงก็

แบบกตัญญูเรียนจบอะไรเงี้ยเรารู้สึก
บ้างคะแบบ ก็ ผมว่า

คืออยากมี moment แบบ
ถ่ายรูปกับคนที่บ้านกับครอบครัว

ในส่วนของการถ่ายรูปกับเพื่อนก็มันต้องมีอยู่บ้างอยู่แล้ว

เอาใบปริญญาหรือว่าเอาความสำเร็จ
มาให้กับครอบครัว จริงๆดรเห็นแผนที่เราวาง

ไม่ได้ แต่ว่าก็
มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้เบาเหมือนปริญญาโทแล้วแหละ
ซึ่งใช่หลายคนก็บอกว่าปอเอกไม่ได้เรียนเลย ทำเล่มอย่างเดียว
เขาก็ดีใจนะครับเขาบอกเออแบบเออ

ก็ก็ขอบคุณ เขามีของขวัญอะไรให้ไหม ไม่มี

หลังจากนี้มีเลี้ยงฉลองต่อไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามีก็คงจะได้เห็นกัน
เป็นโอกาส มากกว่า มายิน เดี๋ยววันนี้น้องจะมาร่วมยินดีด้วยไหมคะ เออแต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้มาที่นี่ครับผม แล้วน้องมีเอารูปเอาเอาเสื้อชุดคุยไปถ่ายด้วยกันไหมคะ ยังเลยครับ
ยังเลย อืมมีมี plan ถ่ายคู่ด้วยกันสักคน ยังเลยครับยังเดี๋ยวเราคงได้เห็นเองถ้าสมมติว่าจะ
บัณฑิตแล้วก็มหาบัณฑิตแล้วก็ ทุกท่าน
เดินทางตามความฝันของตัวเองในเรื่องของการเรียน
หลังจากนี้ก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราก็ต้องหมั่นดูแลคนในครอบครัว
ล้างมือบ้างล่ะจ้ำจี้จ้ำไชคุณพ่อคุณแม่บ้างล่ะ

ด้วยความสุขนะฮะหวังว่าทุกคนจะได้

แล้วก็สิ่งที่ตัวเองที่ตัวเองรักครับผม ขอบคุณนะคะ